เรียนท่านประธานสภาผู้แทนรัศดรที่เคารพครับ
กับผมวายโยอัศวรุ่งเรืองสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
ต้องขอโทษท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกและก็ประชาชน

เสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงนะครับเส้นเสียงอักเสบครับท่านประธานแต่ไม่เป็นไรครับ
ทำหน้าที่ของผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ครับในการตรวจสอบงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ในวาระที่หนึ่งนี้นะครับกับงบประมาณ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทนะครับ
ซึ่งทุกเม็ดทุกสตางค์นั้นมาจากภาษีของประชาชนทั้งสิ้นนะครับ
ซึ่งหลังจากที่ผมเปิดดูหมื่นกว่าหน้านั้นแล้วเนี่ยนะครับก็พบว่า น่าผิดหวังครับท่านประธานครับ
ด้วย ห้า ปัจจัยครับ ปัจจัยแรกครับก็คือว่า
งบประมาณนี้มีความกระจุกตัวท่านประธาน เรียกว่างบกระจุกจนกระจาย
สองนะครับก็คือลำดับความสำคัญเนี่ย จัดผิดฝาผิดตัวไปหมดเลย
ไม่ยึดถึงประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่นะครับอาจจะมียึดประโยชน์ของใครบางคนบางกลุ่มนะครับ
สามก็คือว่าใช้งบประมาณอย่างไม่คุ้มค่าครับดำเนินกิจกรรมหรือว่าลงทุนต่างๆเนี่ย
ไม่นำพาครับ เรียกว่าเขียนมาเกณฑ์ต่ำๆ
กะว่าเด็กสอบผ่านยกห้องไม่มีใครตกแน่นอน สุดท้ายท่านประธานคือความโปร่งใสเนี่ย
ไม่มี ท่านประธานครับ สถานการณ์โควิดเนี่ยต้องยอมรับนะครับ
ว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้รัฐบาลหลายๆรัฐบาล
ไม่ใช่แค่รัฐบาลของประเทศไทยอย่างเดียวแต่รวมถึงรัฐบาลของทั่วโลกครับ
ที่จะต้องนำมาคิดวิเคราะห์ว่าจะดำเนินราชการต่อไปอย่างไร
เราเชื่อว่าปีหกหกเนี่ยนะครับสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ย
ปีหน้านะครับจะเป็นปีแห่งการฟื้นฟูครับท่านประธาน
ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวแต่รวมถึงต่างประเทศด้วย
ในประเทศไทยเองกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ
ก็กำลังจะประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว
กระทรวงท่องเที่ยวเองก็ตามครับก็กำลังจะเปิดประเทศเพิ่มขึ้น
อย่างน้อยสองเข็มเนี่ยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ
เรียกได้ว่าเราเนี่ยจะกลับจากโลกออนไลน์ เข้ามาสู่โลกแห่งความเป็นจริงคือ
โลก onsite แล้วนะครับท่านประธานเพราะฉะนั้น
การจัดงบประมาณต่างเนี่ยคงจะต้องสอดคล้องกับแนวคิดอันนี้แหละนะครับ

โพยแหละมาเรื่องสาธารณสุขเหมือนเดิม
แต่ขออนุญาตครับวันนี้ขอพูดเรื่องทั้งสาธารณสุขนะครับ
การศึกษาศิลปะวัฒนธรรมรวมถึงทหารตำรวจด้วยเล็กน้อย
ตามโพยครับท่านประธานครับอันแรกกระทรวงสาธารณสุข
งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน
ล้าน ร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดท่านประธานคือ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ
หมื่นกว่าล้านครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเป็นงบเงินเดือนครับ
เหลือลงทุนจริงๆแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านเท่านั้นเองครับถัดไปครับ
แล้วผมก็พบความผิดปกติท่านประธาน
ไม่ใช่แค่กระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวนะอันนี้ก็ต้องเพื่อความเป็นธรรม

งบซื้อครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ปีนี้บวมมาก
ท่านเตรียมทำ ออนไลน์กันเต็มไปหมดเลยนะครับ
แค่สำนักปลัด สำนักเดียวนะครับ มีงบซื้อคอมเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านบาท
แต่สปสทเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้าน ผมไล่ดูทั้งกระทรวงสาธารณสุขครับ
ซื้อคอมไปห้าร้อยกว่าล้านมีทำอะไรบ้างท่านประธาน
ซื้อ video wall ฮะสำหรับประชุมออนไลน์สิบกว่าล้าน
ทำห้องประชุมออนไลน์สำหรับ ยี่สิบ ที่นั่งฮะ สิบ ยี่สิบ ล้าน
ห้องประชุมออนไลน์ระดับ สามสิบ ท่านนั่ง ยี่สิบสามสิบ ล้าน
เต็มไปหมดเลยท่านประธาน และเพื่อความเป็นธรรมไม่ใช่แค่กระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียว
เป็นแบบนี้หลายกระทรวงมากซึ่งอย่างที่ผมได้เรียนท่านประธานไปว่า
เรากำลังจะกลับจากโลกออนไลน์มาสู่โลกออนไซต์แล้ว
งบประมาณที่ทางรัฐบาลจัดทำมาเนี่ยครับท่านประธาน

ไอ้งบแบบนี้มันควรมาตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วครับ

โครงการประชาชนทุกกลุ่มวัยได้รับบริการด้านสุขภาพที่เหมาะสม
เพิ่มศักยภาพครับในการดูแลตั้งแต่เด็กแรกเกิด
จนเด็กเล็กเด็กปฐมวัยเด็กวัยเรียนโตขึ้น

อบรมสัมมนาจัดประชุมครับ

โครงการพัฒนาระบบบริการสุขภาพนะครับ

ซื้อของกับก่อสร้างไปแล้ว เก้าพันห้าร้อย ล้านบาท

ซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์นี่ไม่ว่ากันนะ
รายการรวมละ สองพันแปดร้อย ล้านบาท

สร้างตึกสร้างโรงพยาบาล
ก็ไม่ว่ากันท่านประธาน หกพันสองร้อย ล้านบาท
แต่ ถ้ามันไม่กระจายตัว
แต่มันดันไปกระจุกตัวอยู่ที่แค่บางจังหวัดนะท่านประธาน
แบบนี้พวกเราเนี่ยนะครับ

ถึงแม้กับสสเขตเองก็ตามอย่างท่านประธานเนี่ย

เห็นว่าเราเป็นผู้แทนของประชาชนคนไทยทั้งชาติ
ไม่ใช่แค่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งครับ ถัดไปครับ
แต่งบประมาณมันกระจุกตัวออกมาแบบนี้
ท่านประธานครับดูสิว่ามันห่างกันขนาดไหน
กลุ่มสีขาวเนี่ยครับได้งบก่อสร้างไม่ถึงสองล้านครับ
สีน้ำเงินเข้มปิดเนี่ยมีอยู่ไม่กี่จังหวัดครับ
ที่ปิดที่สุดเลยนะครับทะลุแปดร้อยล้านเนี่ยครับ
ก็คือบุรีรำเหมือนเดิมครับ
เราจะเอากันอย่างนี้จริงเหรอท่านประธานครับ
ถัดไปครับ โครงการลดความเหลื่อมล้ำของสามกองทุน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
โครงการที่ดีมากครับท่านประธานครับผมสนับสนุน
เราอยากเห็นแก็บคือช่วงห่างของสวัสดิการข้าราชการ
สวัสดิการบัตรทองแล้วก็ประกันสังคมเนี่ย

แต่ท่านประธานดูนะฮะว่า รัฐบาลเอาไปทำอะไร
ถัดไปครับ เอาไปอุด บุคคลที่มีปัญหาสถานะสิทธิ์ท่านประธาน
หมายความว่าไงฮะหมายความว่า
เราจะลดความเหลื่อมล้ำของสามกองทุนเนี่ยนะครับ
แต่เราดันเอาเงินเนี่ยไปอุดให้กับคนที่ไม่ได้อยู่ในสามกองทุนนี้เลยนะ
แล้วมันสอดคล้อง กับวัตถุประสงค์หรือ
หัวข้อที่ท่านตั้งมาตรงไหนครับ
การไปอุดแบบนี้มันดีนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะส่งเสริมถึงเรื่องสิทธิมนุษยชน
อันนี้ดีครับ แต่การทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้สอดคล้อง
และไม่ได้สอดรับกับสิ่งที่ท่านต้องการจะทำจริงๆผมให้
ตัวชี้วัดครับถัดไปครับกรมควบคุมโรคครับ
ตัวชี้วัดของกรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับมีอยู่ข้อหนึ่งครับท่านประธานคือ
สัดส่วนของประชาชนเนี่ยนะครับมีความรู้เกี่ยวกับโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำเนี่ยเพิ่มขึ้น
ปี หกห้า เนี่ยวางไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ปี หกหก วางไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์
เขียนเกณฑ์มาแบบนี้ สอบยังไงก็ผ่านท่านประธาน
ท่านอยู่เฉยเนี่ยครับตอนนี้ประชาชนคนไทย
เขาฉีดวัคซีนกันไปสองเข็มอย่างน้อยนะครับ
เปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะฉะนั้นท่านเขียนมา สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ย
มันยังไงก็ผ่านนะครับเราใส่แมสกันเนี่ยคนใส่แมสกันเกิน
เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เขียนแบบนี้ สอบยังไงก็ผ่านครับ
ถัดไปครับ กรมอนามัยครับ อันนี้ต้องเพื่อความเป็นธรรมนะครับ
วิสัยทัศน์ของท่านรองอธิบดีเนี่ยท่านคุณหมอสราวุธเนี่ยนะครับ
ท่านบอกว่า เฮ้ย โรงเรียนเนี่ยห้ามปิดนะต่อไปนี้เราจะปิดโรงเรียนไม่ได้
ยังไงเด็กเนี่ยต้องได้เรียนหนังสืออันนี้ถูกต้องครับ
กลับสู่จากโลกออนไลน์มาสู่โลกออนไซต์ถูกต้องครับ
ร้อยละเจ็ดสิบ ปีหกห้าครับ ปีนี้ปีหน้าปีหกหกก็ยัง ร้อยละเจ็ดสิบครับ
อันนี้ถ้ามีคนพูดแบบกวนๆนะผมผมคงไม่พูดเองนะท่านประธาน
คือไม่ต้องทำอะไรเลยท่านประธาน ถัดไปครับ สถาบันวัคซีนครับ
ผมดีใจเนื้อเต้นเลยครับปีนี้งบเพิ่มขึ้นสองเท่าเพิ่มมายี่สิบสองล้าน
คือหนึ่งชนิดปีหกห้า ปีหกหกก็ยังคงเป็นหนึ่งชนิดอยู่ครับท่านประธาน
ซึ่ง ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะประเทศญี่ปุ่นท่านประธาน
ตอนนี้ถ้าเราจะไปญี่ปุ่นเขาบอกว่าต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยสามเข็ม
หมายความว่าไงครับ หมายความว่าต้องมี booster เข็มหนึ่งถูกไหมฮะ
ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่า ฉีดบูสเตอร์เนี่ยมันต้องเป็นคนละชนิดกับไอ้สองเข็มแรก
ถ้าไอ้สองเข็มแรกเนี่ยมันเป็นชนิดเนื้อไอ้เซลล์ตายนะครับ
แต่พอท่านเขียนเกณฑ์สอบมาแบบนี้ว่า มีแค่ชนิดเดียวเนี่ย
ผมว่าแบบนี้เนี่ยไม่ใช่สอบผ่านหมดครับ อันนี้กลายเป็นตกหมด
เพราะว่ามันก้าวไม่ทันโลกแล้วตอนนี้โลกเราก็ต้องมาบูสเตอร์แล้วท่านประธาน
จริงๆสองเข็มไม่พอนะครับ และงบประมาณที่เพิ่มมา ยี่สิบสอง ล้านท่านประธานคิดว่า
เอาไปทำอะไรฮะ ไปวิจัยพัฒนาวัคซีนหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับ ถัดไปครับ
เอาไปสร้างตึกครับ สร้างตึกเจ็ดชั้นครับ ถัดไปครับ
มาดูเรื่องการศึกษานิดหนึ่งสพฐครับงบเยอะครับเลยต้องพูดถึงเขาหน่อย
ล้านนะท่านประธานหน่วยงานเดียวนะ สองแสนห้าหมื่น ล้านเยอะกว่ากระทรวงหลายกระทรวงเลย
ปีที่แล้วผมเป็นกรรมธิการงบประมาณนะประธานก็เลยได้เห็น ถ้าเราดูในข่าวคาดแดงเนี่ยท่านประธาน
มันจะไม่มีรายละเอียดถูกไหมฮะ ไอ้งบที่มันรายการหนึ่งต่ำกว่าหนึ่งล้านเนี่ย
มันจะไม่มีรายละเอียดเขียนก็จะเขียนลอยๆมาแบบนี้ ตรงนี้ท่านประธานกี่รายการรู้ไหมฮะ
ปีที่แล้วเราเห็นความผิดปกติครับท่านประธานก็คือว่า
มันเป็นงบแบบ เหมือนไปแจกจ่ายโรงเรียนนะท่านประธาน
เป็นพวกครุพันธ์อะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้จำเป็นมาก
แจกโรงเรียนนึงเนี่ยจะมีเกณฑ์อยู่ไม่เกินสองแสน
อยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เพราะอะไรท่านประธาน
เพราะใช้วิธีจัดจ้างพิเศษ จิ้มเลย
ปีที่แล้วโดนตัดไปหลายร้อยล้านปีนี้ใส่มาอีก
แบบนี้ก็ได้ครับ ถัดไปครับ
ผมก็เพิ่งทราบว่าเขาแปลว่าอำนาจละมุนนะครับเนี่ย

ขอโทษทีที่ไม่ได้ใช้เลขไทยนะครับ
มีงบในการทำภาพยนตร์วีดิทัศน์เนี่ยนะครับสี่สิบล้าน

แต่จริงๆแล้วมันมีแทรกมีซ่อนอยู่ท่านประธาน
อยู่ในกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อีกห้าร้อยสิบหกล้าน
รวมแล้วก็คือ ห้าร้อยห้าสิบหก ล้าน
เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกระทรวงนะท่านประธาน
ผมไม่กล้าเอาสไลด์ขึ้นมากลัวโดนฟ้อง
เขาเนี่ยกองทุนนี้เอาไปแจกให้กับช่องอะไรบ้าง
ก็เป็นช่องเรียกว่าช่องช่องระดับท็อปๆหน่อยนะครับ
ที่เพิ่งโดนปิด YouTube ไปนะครับเพราะเผยแพร่ข่าวปลอมยูเครนอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ซึ่งผมถามว่าเอ้ย มันเป็นช่องที่ประชาชนมองว่ามันปลอดภัยและสร้างสรรค์จริงหรือเปล่า
ในฐานะเราเป็นผู้แทนประชาชนท่านประธานกำลังพิจารณาว่า
รัฐบาลเนี่ยจะเอาเงินไปใช้เนี่ยสมกับความคาดหวังของประชาชนไหม
ผมมองว่าไม่สมท่านประธาน ถัดไปครับ ตำรวจฮะไปเร็วๆครับ
บแสนกว่าล้านถัดไปครับ มีโครงการที่ดีท่านประธานครับ
โครงการปฏิรูปตำรวจให้โปร่งใสเป็นธรรมแล้วก็ตรวจสอบได้ดีมาก
ถัดไปครับ เอาไปทำอะไรครับท่านประธานครับ สามพัน ล้าน
ปฏิรูปตำรวจให้โปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ครับ
สร้างตึกฮะ อีกแล้วฮะ โอเคไม่เป็นไรเพื่อความเป็นธรรม
บางท่านอาจจะบอกว่ามันเป็นปัจจัยสี่
ตำรวจเขาจะได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งมีความมั่นคงในชีวิต
จะได้ไม่ต้องออกไปไถชาวบ้าน เพื่อนสสของผมครับ
สสกายณัฐชาบุญชัยอิสวัสดิ์ผู้แทนจากชาวบางขุนเทียน
บกนเก้าแถวนั้นเขาเล่าให้ผมฟังครับว่าไม่จริงหมอ
แฟลตสร้างออกมาเนี่ยนะ ส้วมตัน
กระเบื้องแตกกำแพงล้าวแล้วกลายเป็นว่าค่าซ่อมไม่มีท่านประธาน
ต้องเก็บพี่น้องตำรวจผู้น้อยเดือนละร้อยสองร้อยครับ
ตำรวจโดนไถเดือนละร้อยสองร้อยท่านประธาน
เอาไปซ่อมที่อยู่ตัวเอง แล้วเขาจะหาเงินจากไหนมาท่านเนี่ย
แล้วผมถามว่าตำรวจบางคนอยู่บ้านราคาหลายสิบล้าน
มีรถเป็นสิบสิบคันก็ ก็ยังเอาถุงไปคลุมหัวประชาชนนะท่านประธาน
เว็บไซต์การพนันก็มีผุดกันเป็นดอกเห็ดเลยท่านประธาน
นะครับเก็บรวมรวมกันแล้วก็เอาไปผ่านกับกลุ่มบริษัทหนึ่ง
ชื่อคล้ายๆกับซีรีส์เป็นต่อ แล้วก็ส่งกันไปที่

ผมถามว่าสรุปสร้างกันไปเนี่ยกี่หมื่นล้านแล้ว โปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ไหม
ถัดไปครับ กองทัพอากาศท่านประธานงบเยอะนะครับ
ผมแอบรู้มาอีก มีเรดาร์ด้วยท่านประธาน
ถัดไปครับ แต่ผมไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนั้นผมมาดูเรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องพัฒนาคนถัดไปครับ มีงบฝึกทหารอากาศแค่เหล่าเดียวนะครับท่านประธาน
ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยนะครับรวมๆแล้วนะหกร้อยกว่าล้านบาทท่านประธาน
แล้วท่านประธานดูข้างล่างของผมของกระทรวง สาธารณสุขของผมเนี่ยนะครับ
อุดหนุนพัฒนาอาจารย์แพทย์ หกจุดห้า ล้านบาทท่านประธานเออ
ทุนปีหนึ่งส่งหมอไปเรียนสองคนท่านประธานทหารได้หกร้อยหมอได้หกล้าน
ถ้าพวกเราพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลนะท่านประธานเราสลับเลย หมอเอาไปหกร้อยล้านเลย
ทหารเอาไปหกล้านหกล้านพอ สไลด์ลงครับ
สรุปครับท่านประธานครับ การใช้เงินแบบนี้นะครับ
สิ่งสำคัญคือเรื่องของตัวชี้วัดครับ ถ้า ท่านไม่รู้ท่านจะเขียนตัวชี้วัดยังไงนะครับ
เอาง่ายๆนะท่านประธาน ประชาชนที่เป็นเจ้าของเงินนะเจ้าของภาษีเนี่ย
เขารู้สึกเสียดายเงินเขาหรือเปล่า ถ้าประชาชนเนี่ยนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนเสียภาษีเหมือนกัน
ถ้าพวกเรายังเสียดายเงินภาษีที่จ่ายให้กับรัฐบาลนะครับผมคิดว่าแบบนี้รัฐบาลสอบไม่ผ่าน
ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลครับท่านประธานครับผมและพรรคก้าวไกลก็คงไม่สามารถที่จะรับร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ครับขอบคุณครับ